ส่วนอีกคลิปนึงเป็นคนขับรถแท็กซี่เหมือนกัน
แต่เป็นลักษณะเมากร่างแบบนี้ค่ะ
เราไม่ใช่พนักงานขายแล้วเรามาเกี่ยวอะไรพี่ถามว่าพี่พูดกับเขา สรุปแล้วน้องจะเอายังไงน้องเป็นเจ้า
ของเซเว่นบิ๊กซี อ่าแล้วน้องเป็นอะไรครับน้องเป็น ไม่ใช่เจ้าของหรอก

เขาหรือไงพี่พูดแค่ห้าหกนาที ไม่เสียหาย
น้อง บอกอยู่ว่าไม่ขายไม่ขายควยเมาควรกลับบ้าน ห้าหกนา

จะทำทำไม แต่มึงต้องรู้ตัว
มึงด้วยมึงไม่ใช่พนักงานใช่ป่ะ
มึงจะแสกเข้ามา ไม่แสหรอกไม่แต่แฟนกูทำงานอยู่นี่
ใช่พนักงานหรือเปล่า คุณเป็นพนักงาน แล้ว มันไม่สมควร ไม่สมควร
ไม่เกี่ยวอะไรกับคุณไม่เกี่ยวอะไรกับคุณเนี่ย เปล่า ไม่เกี่ยวอะไรกับไม่เกี่ยว กลับบ้านไปนอนเถอะ นั่งของกูเฉยๆ

ชุดก็ไม่ใส่แต่คุณยังออกมาพูดเลยพนักงาน

เดี๋ยวมึงได้ดังแน่เมาควรกลับบ้านไปนอน
ใช่พี่ไม่ได้เมาแต่พี่ซื้อของที่ร้านมันเกี่ยวกับ
น้องไหมเราเป็นพนักงานขายหรือเปล่าเรา
ไม่ใช่พนักงานขายแล้วเรามาเกี่ยวอะไรพี่ถามว่าพี่พูดกับเขา พี่พูดกับน้องเราน้องเป็นพนักงานขายไหมครับ ใช่
ครับ น้องไม่ใช่พนักงานขาย ทำไมที่นี่ ไม่ใช่
น้องใช่พนักงานขายหรือเปล่าครับ ไม่ใช่น้องเป็นพนักงานขายหรือเปล่า ไม่กูถามว่าทำไมทีนี้มึง

น้องเป็นพนักงานขายหรือไม่ใช่น้องเป็นพนักงานขายหรือเปล่าครับพี่ถามพี่พูดครับพี่พร้อมพร้อมกับน้อง ไม่ต้อง
ไม่ใช่น้องเป็นพนักงานขายหรือเปล่าแล้วน้องมาเกี่ยว
มันมันเกี่ยวอะไรมันเกี่ยวอะไรที่นี่
พี่มาซื้อของพี่จะซื้ออะไรมันเกี่ยวกับน้องไหมครับ

พี่ขับตรงไหนน้องถ่ายไปเลย
ประเด็นของคลิปนี้ก็คือมีสาวหล่อคนนึงนะคะ
เป็นคนถ่ายคลิปผู้ชายคนนี้เอาไว้
ผู้ชายคนนี้ขับรถแท็กซี่เขียวเหลืองที่จอดอยู่อะค่ะครับ
เขาขับรถมาที่ร้านสะดวกซื้อ
แล้วก็จะเข้าไปซื้อเบียร์ในร้านสะดวกซื้อ
แฟนสาวของสาวหล่อทำงานอยู่ในร้านสะดวกซื้อ
แต่ประเด็นคือมาซื้อเบียร์ในช่วงเวลาที่เขาห้ามขายแล้วอะค่ะ
เกินเวลาไปสักประมาณห้านาทีหกนาทีได้
คนขับแท็กซี่ก็พยายามจะบอกว่ามันเกินเวลาแค่ไม่กี่นาที

แต่สาวหล่อคนถ่ายคลิปเขาอยู่ในเหตุการณ์เขาทนไม่ไหว
ก็เลยเข้าไปต่อว่าเพราะมันเกินเวลาแล้วมันเลยเวลาแล้ว
ถ้าเกิดขายให้คนขายก็จะผิดถือว่าทำผิดกฎหมาย
แต่คนขับแท็กซี่ก็ไม่ยอมแล้วก็เมาอย่างที่เห็นในคลิปนะคะ
คลิปนี้เนี่ยผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าไอ้ทอมคิ้วยักษ์
อันนี้ชื่อเฟซบุ๊กนะคะครับโพสต์เอาไว้โพสต์คลิปนี้
แล้วมีข้อความบอกว่าร้องเรียนแท็กซี่ให้แล้วนะครับ
เมาแล้วมาหาเรื่องคนนู้นคนนี้แค่เขาไม่ขายเบียร์ให้
ถึงกับต้องมาด่าเขาเลยเหรอ
เราให้คุณปิยชาติคงถิ่นนักข่าวของเราไปตรวจสอบนะคะ
ว่ามันเกิดขึ้นที่ไหนยังไงนี่ค่ะ
จุดเกิดเหตุตรงนี้หน้าร้านสะดวกซื้อ
ริมถนนเรวดีอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะคะ
เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสี่ทุ่มคืนที่ผ่านมา
คนขับแท็กซี่จอดรถกินข้าวที่ร้านอาหารอยู่ข้างร้านสะดวกซื้อ
จากนั้นก็เดินไปซื้อเบียร์ในร้านสะดวกซื้อ
แล้วก็มาต่อว่าสาวธอมคู่กรณีเพราะไม่พอใจ
เพราะว่าตัวคนขับแท็กซี่เองเนี่ยไปขอซื้อเบียร์แต่มันเลยเวลาไปแล้วแล้วเขาไม่ขายให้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

แล้วแต่ว่าคนที่ด่าแกมันไม่ใช่พนักงานไง
ก็เลยแบบโวยวายแต่หนูไม่รู้หรอกต้นเหตุมันเป็นยัง
เพราะว่าหนูไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
แต่ว่าได้ยินแค่เสียงเขาทะเลาะกันเขาก็
มายืนทะเลาะกันหน้าบิ๊กซี แล้วคือแกเขาที่จริงแกไม่พอใจคือข้างในที่ขายไม่ได้ใช่ไหมแล้วทำไมถึง ไม่ ขายให้

ปัญหากับคนที่ไม่ใช่พนักงานนะ

ทีมข่าวของเราก็เลยโทรศัพท์ไปสอบถามเจ้าของคลิปนะคะ
เขาก็ให้ข้อมูลว่าคนขับรถแท็กซี่
โวยวายหลังจากซื้อเบียร์ไม่ได้
เพราะว่าเลยเวลาขายไปประมาณหกนาทีแล้ว

ปกติเนี่ยมันจะมีกำหนดเวลาอยู่
ร้านสะดวกซื้อสามารถขายเครื่องดื่มแอลกอฮอลได้ถึงเวลาไหนเวลาไหนบ้าง
คือปกติเนี่ยค่ะคือขายได้จนถึงเที่ยงคืน

มีการประกาศว่าไม่ให้ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอลเกินสี่ทุ่ม
ร้านสะดวกซื้อเขาเลยบอกว่าก็ตอนคนขับรถแท็กซี่มาซื้อ
มันสี่ทุ่มหกนาทีเขาก็เลยขายให้ไม่ได้
แต่ก็ยังจะพยายามซื้อแล้วก็มาต่อว่าพนักงานในร้านสะดวกซื้อ
จริงแล้วเขาก็พยายามจะคุยทำความเข้าใจ
แต่กลายเป็นว่าผู้ชายคนนี้ค่ะด่าเขา
แล้วก็ด่าถึงขั้นด่าบุพการีถึงขั้นขู่ทำร้าย
มันก็เลยมีการโต้เถียงกันอย่างที่เห็นในคลิป ก็คือแบบโวยวายด่าแบบว่าอะไรมันเกินแค่หกนาทีมึงขายให้กูไม่ได้หรือประมาณเนี้ย
มึงไม่เคยมีลูกไม่รู้บอกแค่หกนาทีมึงขายไม่ได้แล้ว
ด่าด่าเยอะพี่แล้วออกไปข้างนอกก็คือผมอะไปรับแฟนพอดี
จังหวะผมยืนฟังอยู่นานแล้วแหละผมก็ไม่พูดอะไร
ออกไปคือไม่ไม่จบก็ออกไปด่าให้คนนู้นคนนี้เขาได้ยินอีก
ด่ายันพ่อแม่ด่ายันแฟนผมว่าเป็น งูนอย่างนี้ผมก็เลยโม
โหเลยบอกว่าเขาเขาบอกว่าขายไม่ได้
ก็คือขายไม่ได้มึงจะเอายังไง
นี่ค่ะก็เหมือนกับว่าหกนาทีเองเกินมาแค่หกนาทีเอง
คือตามพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปี สองพันห้าร้อย

เขาจะมีช่วงเวลาที่อนุญาตขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้คือสองช่วงเวลาครับ

และห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืน
ถ้าฝ่าฝืนโทษจำคุกหกเดือนปรับหนึ่งหมื่นบาท

แต่ว่าจุดที่เกิดเหตุในพื้นที่จังหวัดนทบุรี
ร้านสะดวกซื้อบอกว่าเขามีการประกาศว่าห้ามขายหลังสี่ทุ่ม
เพราะว่ามันเป็นการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
มาซื้อสี่ทุ่มหกนาทีเขาเลยไม่ขายให้
ที่สำคัญก็คือบางทีเนี่ยไม่ใช่พนักงานขายเขาแบบโอ้โหอะไรหรอก
เพราะว่าร้านสะดวกซื้อใหญ่เนี่ยบางทีเขาล็อกเครื่องเอาไว้

ถ้าเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอลแล้วเวลามันเกินเนี่ยเกินแค่วินาทีเดียวเนี่ย
มันยิงราคามันคิดเงินไม่ได้